ภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวสวยในประเทศไทย
มาฝากหลากหลายที่เลยไปดูกันว่ามีที่ไหนกันบ้างยังไงค่ะ
นี่เลยค่ะที่แรกก็พามาที่นี่เลยนะจ๊ะ
จุดชมวิวกิวแม่ปานดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
วันหยุดยาวสามวันที่ผ่านมาคุณดู
คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
มีทั้งชาวไทยเองและก็มีทั้งชาวต่างชาติด้วย
เขาก็พากันขึ้นดอยเนี่ยค่ะมาเพื่อชมแสงแรกยามเช้า
พร้อมกับสัมผัสกับความสวยงามของทะเลหมอกที่นี่กันไม่ขาดสายเลย
มากันนะน่าจะประมาณกว่า ห้าพัน คนนะคะคุณ
บรรยากาศด้านบนบอกเลยว่าโอ้โหฟินมากๆเพราะว่านอกจากจะได้ชมท้องฟ้าแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น
แล้วก็ทะเลหมอกแล้วเนี่ยนะด้านบนเนี่ยมองลงมาคุณก็ยังเห็นความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
ทั้งป่าเขาลำเนาไพรอะไรต่างแบบนี้
แถมยังได้สัมผัสอากาศเย็นๆที่อุณหภูมิสิบองศาบนจุดชมวิวกิ่วแม่ปานอีกด้วย
องศานี่บางคนบอกว่าเป็นอากาศที่ดีที่ชอบมาก
แต่บางคนอาจจะหนาวไปก็ต้องเตรียมเสื้อไปด้วยนะ
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเตรียมตัวไป
ถ้าเกิดคุณอยากจะไปจุดชมวิวที่มีทะเลหมอกนะ
ก็เตรียมเสือกันหนาวเตรียมหมวกอะไรป้องกันแบบว่าสภาพอากาศที่มันเย็นลง
เพราะว่าช่วงนี้ก็เตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วด้วยนะ
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นเหนือแล้วก็ต้องลงใต้กันบ้าง
ไปดูต่ออีกหนึ่งที่ที่นี่ก็สวยไม่แพ้กิวแม่ปานเลยนะคุณผู้ชมคือ

นี่คือพุทธอุทยานเขาเล่ค่ะ
อยู่เทศบาลเมืองสะดาวจังหวัดสงขลา
เดี๋ยวนะภาคใต้มีหมอกสวยแบบนี้เหรอ
ก็มีทะเลหมอกสวยมีหมอกสวยแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เข้าสู่ฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วที่นี่เริ่มมีหมอกหนาทึบขึ้นทุกวันเลย
นักท่องเที่ยวเขาก็พากันมาบุกป่าฟาดงปีนเขา
มาชมทะเลหมอกพร้อมดื่มดำบรรยากาศวิวแบบสามร้อยหกสิบองศากันบนนี้เลย
ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่เขาก็มีทะเลหมอกที่สวยงามไม่แพ้ภาคเหนือเหมือนกันนะคะ
ทางภาคใต้เห็นไหมก็จะต้องเดินเข้าป่ากันนิดนึง
และที่พุทธอุทยานเขาเล่แห่งนี้เนี่ยนะคะเขายังแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนด้วยกันนะ
โซนแรกก็คือส่วนที่เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะแบบที่เราเห็น
ส่วนโซนที่สองก็คือโซนที่มีการก่อสร้างพระพุทธและพระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ
ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
อย่างเช่นองค์พระพุทธรูปนิมิตพิชิตมารสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
พระโพธิสัตว์กวนอิมแบบนี้ก็มี
พระอรหันต์จี้กงมีเจ้าพ่อเสือ
และพระศรีอริยเมตรัยเป็นต้น
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
สำหรับใครที่มีโอกาสไปเที่ยวแต่ละสถานที่ท่องเที่ยว
แต่ละจังหวัดคุณอาจจะได้ชมทะเลหมอกแล้ว
เพราะว่าหลายที่อย่างเขาค้อภูทับเบิกเนี่ย
ก็มีทะเลหมอกแล้วแล้วคนก็ไปกันเยอะมากเลย
ดิฉันไปที่นครศรีธรรมราชมาใช่ไหม

ก็ไปที่คีรีวงก็มีหมอกโอ้โห
เอาสิแต่ละที่สวยงามมากเลยนะคะ
ที่หลายคนพากันไปท่องเที่ยวสถานที่ต่าง
ต้อนรับหน้าหนาวที่จะมาเยือนเขาบอกกรมอุ